ขนาดหนักเลย คิด แยก แยะ เปาะ สวัสดี ค่ะ วิเคราะห์ สวัสดีค่ะเอาละค่ะมาพบกัน

วันนี้ฝนฟ้าเนี่ยตกเนอะอากาศ
เมื่อเช้าแล้วก็ เย็น ติดอะไร อะคะ สบาย มากเลย ทีเดียว แล้วรถก็ติดด้วย

กรุงเทพฝนตกรถติดนี่มันเป็นประโยคที่ต่อเนื่องกัน
กรุงเทพเมืองฟ้า มอง ฟ้าอาม

ใจร้องเอาใจสองท่าน สม

เอามาข่าวแรกกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม
เริ่มด้วยเรื่องพลเมืองดีของสองสาวเนี่ยนะคะ
ที่ตามทวงความยุติธรรมคืนนะฮะ
ให้กับคนขับมอเตอร์ไซค์ที่ถูกรถกระบะชนแล้วหลบหนีไป
เรื่องเกิดขึ้นที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ก็จุดเกิดเหตุคือบริเวณแยกน้ำแพร่
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์
แล้วก็พาเด็กมาตามคลิปที่เราได้เห็นนะตอนนี้เนี่ยนะคะ
เด็กมาซ้อนมานะฮะสองคนก็เป็นสามคนก็ขับออกมา
ในขณะที่ขับออกมาปั๊บกระบะ ตรงมาก็ชนเข้าไปเลย
ใครจะเป็นอะไรจะเจ็บหรือจะตายหรือจะอะไรไม่สน
โชคดีที่มีนะคะสองหญิงแห่งเมือง

เชียงใหม่เจ้า นะกล้าหาญชาญชัยมากเห็นเหตุการณ์พอดีเลยนางก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ไล่ตามรถกระบะไป อืม
กิโลค่ะ ถูกต้อง ไป ยาวถึงขนาดนั้นเลยทีเดียวเชียวนะคะจะบอกให้นี่อะไปดูภาพไล่ล่ากันเลยทีเดียว ไกลนะ คะ

ตัวเองขับ เออผมพูดได้จะไดเนี่ย ทะเบียนยังอยู่เนี่ย
เลยต้องจนด้วยหลักฐาน จนด้วยหลักฐานค่ะ

นี่ โทษหนักกว่าค่ะโทษหนักกว่าเดิมค่ะ
เพราะถือว่าแบบไม่มีมนุษยธรรม
ถูกต้องในเมื่อคุณชนเขาคุณต้องรับผิดชอบมาดูแลเขา
จัดการพาเขาส่งโรงพยาบาลอะไรก็ว่ากันไป
แต่บางคนเขาบอกว่าเขาตะเลิศเขาตกใจ
เป็นไปไม่ได้เนอะสามัญสำนึกเนาะ ตกใจเหรอ
สามัญสำนึกคือหนีไง เออ

มันต้องช่วย เนาะ มันต้องช่วยเนาะ ก็ หนีอะดิเออนี่แหละ
ช่วยนี่ไม่ใช่สามัญสำนึกช่วยนี่คือความรับผิดชอบ
แต่ถ้าสามัญสำนึกกูหนี
และนี่ถ้าไม่มีหลักฐานแปลว่ายังไงคะก็ไม่รับ

หลักฐานเต็มไปหมดเลยหนึ่งวงจรปิด
กล้องวงจรปิดก็ มี สอง ทะเบียนของมอเตอร์ไซค์ที่ตัวเองชนก็ ติดอยู่ทเห็น ชัดเจนใช่ ชนอยู่
อันนี้เรียกว่าจนได้หลักฐานแล้วล่ะใช่ไหม
แต่จะสืบสวนต่อไปเนี่ยก็ต้องรอสามแม่ลูกนั้นเนี่ย ฟื้นก่อน ใช่
แต่เขาบอกว่าสำหรับสองสาวพลเมืองดีนะคะ
ก็ต้องบอกชื่อกันนิดนึงนะคะพี่ม้าเพราะว่าน้องอุตส่าห์ขับไปตั้งหกโลนะตามไป
ก็น้องคนแรกก็น้องอลิสาอาสาราชนะคะ
และอีกคนนึงก็ชื่อรัฐเริกยืนบุญนะคะ
ชาวเน็ตก็สันเสริญในวีรกรรมไม่เท่านั้นค่ะ
ชาวอำเภอหางดงให้เกียรติบัตรเลยค่ะยกย่อง เชิดชู อะอย่าง นี้
นี่ไงสองคนแต่ก็ฝากไว้นิดนึงนะคะว่า
จริงตามดีแต่ต้องประเมินด้วยนะ
บางที แบบ กลัว มันเคยมีไง จำได้ไหมดาราหนุ่ม
คนหนึ่งที่ลงไปช่วยแล้วตัวเองพิการ อ่าใช่
ใช่ไหมบางที เราไป แต่ณ เวลานั้นเราก็ไม่รู้นะอาจารย์แบบจิต

เพราะบอกว่าน้องเด็กผู้หญิงที่ปลิวไปที่เราเห็นในคลิป นะคะคนนั้นน่ะอาการหนักสุด เออ เออมันก็น่าจะหนักลุกแรงขนาดนั้นนะเห็นยังใจหายเลยอะจริงๆ ลอยอะลอยอะ ก็เดี๋ยวต้องเรื่องคดีความก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคน
เข้าไปดูว่า ออกใครทางเอกทางโทแต่ มนุษย์อะไรนะมนุษยธรรมเนี่ยอืม อืม

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเห็นแล้วสงสารใช่ไหมค

เห็นตอนกลางคืนเสียวถึงตอนเช้าครับ

กลัวกันนี้บอกเลยถ้าเห็นกลางคืนก็เสียวถึงเช้าอะค่ะ

ไปดูกันสิครับเดี๋ยวกันเราเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวให้ไปดูกัน

อย่างนั้นเดี๋ยวเบรกพักหายค้างหายใจนิดหนึ่งก่อน

ข่าวนี้พี่บอกได้เลย

ยืนอยู่บนหมอนแบบเฉียดฉิวมากเลยทีเดียว
เขาพูดกันในออนไลน์เยอะแยะมากมายเลย
เธอไปยืนอยู่นะคะสูงมาก
ถ้าเธอตกหน้าผาไปเธอตายแน่
รถไฟเนี่ยเป็นรถไฟเรียบหน้าผาจันทนบุรี
คนไปเที่ยวก็เรียกว่ามันไม่ควรจะไปถึงตรงนั้นน่ะเข้าใจไหม อืม

ใช่เธอก็ไปจนถึงค่ะ
แล้วก็พอรถไฟมาเขาเปิดบูดเธอก็ไม่รู้ไม่อะไรนะ

พอรถมันถ้ายืนอย่างเงี้ยค่ะ เบียด

คนที่ถ่ายคลิปมาก็บอกว่ารถต้องจอดนะคะ
มันไม่ได้ บี้กลัวจะบี้ เขากลัวชนน่ะ เออ

นี่เหรอโอ้นี่ไง สูงสูง สูงไหมสูงไหม

ไปยืนอยู่ตรงหมอนน่ะนะไม้หมอน
คือจะถ่ายอะไรกันขนาดนั้น
นี่คือปัญหาพวกเซลฟี่รู้ป่ะ

โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของตนเอง โอ๊ย
รถไฟเขาก็ไม่สบายใจนะ

คนเดินถ่ายเขาจะเพลินไปเรื่อยไงฮะ

งจี้บอกว่าเขาจะเดินไปเรื่อยอาจารย์

แล้วบอกมันมันขี้เกียจวิ่งย้อนกลับ

เรื่อยพออะแอบ แล้วกัน เพราะเดี๋ยวจะได้ถ่ายต่อ หลุด มา
คือไม่อยากมันไปไหนไม่รอดแล้วไง
มันมีแค่ไม้หมอนที่ยื่นมาประมาณสักศอกหนึ่งอะ
แต่ถ้าเกิดว่ายืนแล้วเวียนหัวหน้ามืดก็
นั่นไงแล้วบางทีรถมันรถไฟมันเร็วเงี้ยมันอาจจะพังงะได้ใช่ไหม จริง
จริงก่อนอ่านข่าวผัดนึกว่าคนเดียวแต่เขาก็ยืนกันเป็น
เออนี่ก็เป็นแบบเยอะมากเลยนะ
แต่คนที่เขาโพสต์เขาคงมองว่ามันไม่เหมาะสมแล้วล่ะ
มันไม่ควรจะทำอะไรที่หวาดเสียวขนาดนี้
ซึ่งเดี๋ยวนี้นะมันเป็นเรื่องของเซลฟี่นี่แหละ
มีคนประเภทถอยจนกระทั่งตกหน้าผา ค่ะ

แล้วก็มีอันหนึ่งอะถ่าย

ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่า พ่อพัม อันเนี้ยอันเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องคนอื่นอะผัดนี่แหละไปเที่ยวภูชีฟ้าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วเนี่ย
แล้วก็ถ่ายรูปสมัยก่อนก็ไม่ได้มีเซลฟี่ใช่ไหมคะปรากฏว่าคือผัดก็ไม่ได้หมิ่นมาก
แต่นึกออกไหมว่าย่าย่าตอนเช้ามันลื่น ก็เกือบเหมือนกันเกือบไปฝั่งนู้น อืม
เพราะว่าภูชีฟ้ามันเป็นสามสามประเทศเกือบไปฝั่งนู้นแล้ว
ไม่มีรั้วกั้นค่ะ ทีแรกพี่ก็หนาวพี่ก็ไม่อืม

เธอถอยเรื่อยๆจนพี่ต้องลงไปกำกับว่าพอแล้ว ไม่งั้น โอ้โหเดี๋ยวลูกเขาไปตายอะ เออ เออไม่งั้นมันพลืดไปก็นี่ ไง คน คนตายที่ภูฏานไง เออที่ที่ขึ้นไปบนวัดทักซังอะ แหมพอ เรา นั่นไงถอยไง อ่า

แต่เขาเนี่ยมีไม้เนี่ยตีไว้กั้นไม่ได้
มีแล้วเวลาเราไปถ่ายเนี่ยเราก็ไปถ่ายตรงนั้นนะนะ
ซึ่งก็โอเคสวยแล้วแต่ไก๊บอกว่าตรงนี้เนี่ย
ที่คนไทยที่ตกไปคือนางข้ามไอ้ที่ไม้กั้นไปแล้วก็
ไปยืนตรงมินเมตรงเหว

ทีนี้ เซลฟี่ส่วนใหญ่เนี่ย เราไม่เดินหน้าถูกไหม ตายเลย ค่ะ
ถ้าเราจะภาพดีเนี่ยส่วนใหญ่เซลฟี่ก็คือถอยหลัง ไปเรื่อย ถอยหลังเรื่อย
ถอยหลังไปเรื่อยถ้ามันไม่มีที่กั้นมันตก
มันไม่มีสมาสมาธิไม่มี สติ แล้ว โอ้ทีแรกที่อยู่ใน รถนะ

แต่พอเห็นเขาถ่ายไม่ลงไม่ได้แล้วว่าต้องไปกำกับ

เราเล่าภูชีฟ้าเอาโพรวองมาทับเรา

พอหนักเสร็จเอาภูตานมาทับเราอีกคนนึง

เอาที่เคยใน Google มาเล่าก็ได้

ริงเนี่ยนะไอสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ย

ไม่ให้เดินเล่นคือคุณสามารถที่จะเดินเล่นได้ค่ะ

สถานที่เนี่ยเขาก็จะมีการแบบว่า

อย่าไปล้ำตรงนี้กั้นในตรงนี้เออ

แต่เพียงแต่ว่าตัวของนักท่องเที่ยวเองเนี่ย

มีเรื่องที่ร้ายไปกว่านั้นค่ะ
มีป้ายปักไว้ชาวบ้านเอาป้าย

ตายเลยค่ะ เพราะว่าตรงนั้นเป็นเหวทรายที่ สมุย นะคะเขาก็ปักป้ายไว้ว่าที่เนี่ยอย่าลงไปเล่นน้ำอืม เออ
ค่ะ เพราะมันเป็นเหวทราย ปรากฏว่าป้ายหายไป เด็กเดินลงไปในนี้ เออ
แล้วมันเจอเหตุสำคัญวูบอย่างนี้ ลงเลย แล้วเขาก็เสียชีวิต พี่ก็โมโห พี่ก็บอกว่า ลงไปเลย
อ้าวถ้ามันเป็นอันตรายอย่างนี้ทำไมไม่ปัก คนนั้นบอกปัก จะมีคนเอา ไป ทำฟืน แต่ เอา ไปทำ ฟืน
ยบร้อยแล้ว นี่อันตรายยิ่งกว่านี้นะเพราะฉะนั้นขอร้องนะคะถ้ามีป้ายอะไร
เพื่อระวังอะไรเนี่ยขอร้องว่าอย่าได้ขโมยอย่าได้เอาไปทำอะไรทั้งนั้น
แต่จริงๆถ้ามองรถไฟไทยเมื่อกี้ว่าของเราดูน่ากลัวนะคะ
ฝรั่งมันก็พิเรนนะพี่ม้าผัดเห็นในคลิปอะทำเหมือนโยคะที่แบบเขาเรียกท่าอะไรคะ
ที่เอาเอาเอา เท้าขึ้น แล้ว ก็ไปทำตรงหน้าผา แล้วก็ไปเลย เห็นใน arm stand head stand อืมอืมอ๋อเห็นในคลิปใช่ไหมครับ
ไปขึ้นที่ขั้นบันไดศาล อะอยาก ไปเปิดหนัง แต่เดี๋ยวมีเรื่องคุยถึงนางไม่ใช่เขาไปเปิดหนังเขา
ไปไหน วิเคราะห์กันก่อน เออ นี่นี่นะปลาไหลนะเราอะ แหมมึงไม่ได้ดูก็หมายถึงคุณ พจน์คุณพจน์ไง เออ
เลยชีวิตไม่ไม่จะบอกอย่างนี้ว่าเรื่อง
เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะมันจะต้องเนี่ยรักตัวเองให้มาก
เข้าใจไหม ไม่ว่า เราจะไปไหนเราจะไปทำอะไรหรือยังไงก็แล อืม ใช่

เออ มันไม่ ทุกข์เลยที่มันตายไป เลยนี่ ใช่ไหมถูกไหมไป เลย เออ
เขาอาจจะดีใจที่เขาไม่ต้องทุกข์
แต่ไม่สิถ้าเจ้าตัวเป็นอะไรคือเจ้าตัวจบ
แต่คนที่รับผิดชอบคือคนขับรถไฟไง

คนขับแท็กซี่ทำเพจเจ้าของที่ให้เช่าซวยด้วยอะ
ใช่เพราะถือว่าไม่ดูแล

แต่ไอ้คนที่ให้เช่าเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย

ใช่ค่ะ เหมือนอย่างบางคนเนี่ยเวลาสมมติเราเราไปอยู่กับรถไฟแบบนี้

เพราะคนขับเขาก็จะซวยไปด้วย ซวยไปด้วย
ทำอะไรก็ให้คิดให้นะซะหน่อยนะ
เออ ก็ทำยังไงอะคะที่จะได้ภาพสวยๆโดยไม่ต้องลงทุนขนาดนั้น

พี่ม้าแนะนำดีกว่านิดนึงเผื่อคุณผู้ชมแบบเอออยากได้รูป สวยๆทำยังไง อยาก ได้รูปสวย ใช่ไหม นี่

ก็เสร็จแล้วเราไปดูไอ้ปลาวานใช่ไหม
ซึ่งเวลาปลาวาฬมันขึ้นมามันขึ้นเร็วมาก นะ อืม

ลูกน้องพี่ไปซื้อโปสการ์ดแล้วถ่ายจากโปสการ์ดเข้ากองกัน
เออแล้วไปซ้อนเงี้ยเหรอ
ไม่คือเราซื้อโปสเตอร์มาแล้วเราก็ถ่าย

ไปดูปลาหางนกยูง

พอก็เห็นพี่ฮาวายก็เลยไปจตุจักร ไปจบจตุจักร

ทำไมไม่จบนะ

ข่าวนี้เสียดายมากเลยพจน์ไม่อยู่นะ
วันนี้นะน่าจะให้นางเป็นคนอ่านแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็แยกแยะ
เธอเป็นหนึ่งในตัว ละครของมหากาพย์นี้ เลยทีเดียว โอ้

ไม่ชีเล่ายาวเพราะชีติดอ่าง

อีกต่างหาก เธอเป็นหนึ่งในตัวละครของมหากาพย์นี้

เรื่องราวนะคะก็อย่างที่ทราบกัน

ก็คือเป็ด เชิญยิ้ม
ผู้บริหารคนดังให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า
ได้โปรดนักแสดงสาว

อีกอันคือยุทธการสถานตับนะคะ

แล้วก็มีข้อจำกัดในการทำงานเยอะมาก

ปรับตัวกับการทำงานในเมืองไทย

ก็ให้กลับไปเกาหลีซะ

เข้าใจไหม จะได้ไปเมืองนอกจะได้ไปเมืองนอก

หลังจากที่ไปต่อวีซ่ามาแล้วเนี่ย

ทราบข่าวดราม่าเป็ดเชิญยิ้ม

ตกใจ ตกใจ ว่า ตกใจ
ยังไม่จบอีกเหรอใช่ไหมฮะ

นว่าจะเข้าไปคุยกับอีกฝ่ายหนึ่งอยู่แล้ว
คือพี่เป็ด ถูกส่วนประเด็นนะ
ไม่ให้คิว ที่ว่าตนไม่ให้คิวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็เชื่อว่าเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด

วันนี้หรือพรุ่งนี้ก็กะว่าจะโทรไปหาฝ่ายตรงข้ามค่ะ
แล้วก็จะโทรนัดออกมาคุยกันนะ

แล้วก็เลยถามเลยว่าเคลียร์ไหมแล้วจะจบไหมนะ

นะแล้วจริงค่ะใช่แล้วค่ะ
ไม่ต้องออกมาพูดด้วยซ้ำเพราะว่าเรื่องมันเล็กมาก

ซึ่งตนเชื่อว่าอีกฝ่ายน้อยใจที่ตนไม่ได้อธิบายโดยตรง

เออเธอคิดว่าน้อยใจแต่พี่ว่าโกรธนะ
แต่อยากให้อีกฝ่ายฟังตนอธิบายสักหน่อย
เข้าใจคำนี้ไหมคะรายละเอียดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ส่วนประเด็นที่อาเปะพูดนะ
ว่าถ้าปรับตัวเข้ากับงานในเมืองไทยไม่ได้

เนี่ย เสียใจมาก เสียใจค่ะ
อาอี อาอีไม่พูดแบบนี้ค่ะจียอนก็เป็นเกาหลี
เสียใจมาก เสียใจมาก โอเค
เพราะว่าเป็นนักแสดงที่นี่นะคะ

เขาเหรอ ที่ย่าน

ตั้งแต่ตั้งแต่คลอดมั้ง เหรอ บ้า
คือดูเธอยังไม่ สี่สิบเลยอะแล้วเธอมาอยู่ยี่สามสิบ
แต่จีจียอนมาอยู่เมืองเรานานแล้วนะคะ

แต่ไม่ร้องไห้อะ แต่ก็ ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เข้าใจ อะ ไปฟังสิไปฟัง ไป โอ้เหรอ ฟัง ไหนไหม ไปฟังไหม

ถ้าเกิดแบบว่ากับงานในเมืองไทย
กลับไปทำงานที่เกาหลีความรู้สึกไงบ้าง อืม

เพราะว่าคือเจียนก็เกิดจากที่
หมายถึงว่าแบบเกิดเป็นนักแสดงเนี่ย

แล้วก็เจียนก็อาศัยมาเมืองไทย

ก็เลยเรื่องนี้มันค่อนข้างแบบ sensitive สำหรับจียอนด้วยค่ะ

หรือว่าเจียนไม่ไม่เคยแบบก้าวร้าว
หรือว่าเจียนไม่เคยแบบข้ามหัวใคร
คือในฐานะจียอนเป็นฟรีแลนซ์นะคะ
แล้วพอดีซีรีส์ใหม่มันเข้ามา
แล้วบทละครมันค่อนข้างน่าสนใจสำหรับจียอน
แล้วก็เจียนก็อยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นด้วยค่ะ
จียอนก็เลยไปปรึกษาว่าเป็นไปได้ไหม
ว่าสามารถ สลับคิวกัน
ซึ่งของยุทธการเนี่ยเจียนก็ไม่แตะอยู่แล้ว
เพราะว่าอันนี้คือแบบฟิกซ์ตั้งทั้งปีอยู่แล้วค่ะ
แต่เท่าที่จียอนทำงานมาเรื่องก่อนบ่ายทุกวันพุธ
เจียนก็ให้เกียรติแบบทุกรายการก่อนหน้านี้
ว่าถ้าแบบมีอะไรเข้ามาวันพุธเจียนก็ไม่เคยให้
ก็เข้าไปคุยคือปรึกษาว่า
เนี่ยคิวของซีรีส์เนี่ยจันทร์อังคารพุธ

อาจจะไม่ใช่ก็ได้หรือใช่ก็ได้

แล้วก่อนบ่ายก็คือค่อนข้างไม่ค่อยแบบ fix เท่าไหร่

ก็แบบแค่แค่ไปขอปรึกษาเฉย

ต้องแบบสลับคิวแบบแค่แบบแค่ให้สองพุธนะคะ

จียอนก็ว่าว่าประกันการแบบสื่อสารกับผิดมาก
ซึ่งเจียนก็เข้าใจว่าอาเป็ดอาจจะน้อยใจ
ที่จียอนยังไม่ได้อธิบายให้แบบอาเบโดยตรงมั้งคะ

ก็เลยเป็นผู้ใหญ่เนอะ

ก็เลยเจียนก็ไม่อยากข้ามหัวคนกลางอะค่ะ
ติดต่อทางเลขาของอาเป็ด

แต่ว่าคือ ดูจากสถานการณ์แล้ว
จียอนจำเป็นต้องโทรหาแบบแบบตรงๆแล้วล่ะค่ะ

เข้าใจผิด ทั้งหมด เรื่องไหนบ้าง แล้วเรื่องเรื่องของคุณอพจน์อานนท์ที่คิดว่าเรื่องมันจบไป ได้แล้วนะ อะเหรอเห รอเหรอ อาอีอาเหล่าอีไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวเอาเอาบ้าจ่างให้อาเหล่าอีนี่เดี๋ยวอาเหล่าอีหิวข้าวแล้ว ว่าเพราะว่าพูดผ่านสื่อหลายรอบแล้วก็ ขอโทษไป แล้ว เรื่องมันก็ไม่มีอะไร ถ้าเขาพูดอะไรอีกก็ไม่ได้ติดใจอะไรเลย เออขอโทษแล้ว อืม

ทางไทยรัฐออนไลน์ก็โทรหา

คุณเป็ดไม่รับสาย เลขาเขาบอกว่า

เพราะฉะนั้นไม่มีเวลาคุยอะไรทั้งนั้น อะมา ไง

มันแบบไม่มีใครสมบูรณ์แบบป่ะ

เป็นจันทร์อังคาร พุธ อ่า

มาคาบ มันจะมาคาบโดนทีนี้

ได้คุยกับคนที่เขาทำซีรีส์ไหมว่า

อย่างนี้ผู้จัดการต้องเข้าคุยให้ไหมคะ?
ผู้จัดการน่าจะเจรจาให้น้องป่ะ

อะไรอย่างเงี้ยเราพูดได้ พูดได้ ต้องพูดได้

เป็นจันทร์อังคารพุธ แต่ เราได้ขออืม ก็คือต้อง ให้พี่เป็ด

ว่าพุทธพี่เป็ดจะอนุญาตไหม

เราโฆษณาสินค้ากอไก่อยู่ขอไข่เข้ามา
แต่มันเหมือนจะชนกัน เราก็ต้องมาถามกอไก่ว่าจะให้เรารับขอไข่ได้ไหม ถ้าเขาบอกว่าเอ๊ะคุณทำกับเรามา อืม
แล้วอันนั้นมันแข่งกันนะคุณไม่ควรทำเราก็ต้องไม่ทำ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอัน นี้เนี่ยถ้าเกิดจียอนจะรับงานอันนี้แล้วก็ไม่ เอา เราก็ต้องไม่ เอา อือ ฮึ
ยามต้องถามบอกอาเป็ด
คิวเขาจะมีจันทร์อังคารพุธ

เดี๋ยวจะได้ไปยินข่าวว่ามีจันทร์อังคารพุธ

ต้องบอกว่ากำลังจะไปตกลงกับเขา

เป็นหน้าที่ของผู้จัดการต้องไปคุยไหม

ถ้าเธอเป็นจียอนเนี่ยแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้

ก็จะไปเติมหน้า เติม อะไรหน่อ ย โถพี่ง่ายๆเลยถ้าเป็นเด็กกว่าขอโทษอย่างเดียวผัด คิดอย่างนี้นะคะ คือไม่ต้องคือไม่ต้องให้ข้อ นะ อีบ้า อืม อืม
มูลอะไรแล้ว คือขอโทษเลยเพราะว่าเป็นเด็ก อืมแต่คนบางคนเนี่ยคำว่าขอโทษเนี่ยเขาจะพูดไว้อย่างนี้ หนูไม่ได้ผิดอะไร ค่ะ
ทำไมหนูต้องขอโทษคะ เด็ก สมัยนี้พวกนี้เยอะนะจะบอกให้ คือคือไม่ ยอมรับผิดแล้วเลยไม่ขอโทษอ้าว อ้าว อ้าว อ้าว ถ้าอย่างนั้นก็
คารวะ แล้วผู้ใหญ่เขาก็จะเมตตาเอง ใช่
เพราะว่าในความถูกมันจะต้องมีผิด
ผัดว่าคือคนเรามันไม่ถูกร้อยอยู่แล้ว

ถ้าไปรับซีรีส์โดยไม่บอกเป็ดเขา

พี่ว่ามันจะจบเมื่อเขาสามารถอ้อนวอนให้เป็น เออ

คนเราเนี่ยมันพูดคุยกันได้อยู่แล้วนะ คือ
อ๋อ จบกับพจน์นี่เขาบอกแล้วเขาขอโทษไปแล้ว
เขาเจอเขาก็จะแบบว่าทักทายสวัสดี
แต่อย่าพูดชื่อจียอนให้พจน์ฟังนะ ผีเข้าเลย เอออยู่ที่

จะเปิดใจรับเขาหรือเปล่าเท่านั้นแหละคนของเรา

อยู่วงการนี้ง่ายนิดเดียวอ่อนน้อมถ่อมตน

ได้เวลาหมดไม่งั้นพี่จะพูดยาวกว่านี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพูดเอาพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราไม่เจอกันนะ